รถของตัวเองก็ไม่ใช่อยู่จะขับออกไปแบบนี้เรียกว่า
ขโมยนะฮะคุณผู้ชมฮะเจ้าของรถมาเห็นพอดีว่า
ผู้ชายคนนี้แหมกำลังจะขับรถเขาออกไปเนี่ยเพราะผู้ชายคนนี้
เหมือนเข็นรถซาเล้งมาเอามาจอดที่ลานจอดตรงนี้
ซึ่งก็ไม่ใช่ที่ของเขาและมารู้ภายหลังว่ารถซาเล้งคันนี้
ก็ไม่ใช่ของเขาไปขโมยเข้ามาอีกที
เดี๋ยวนะขโมยซาเล้งมาเสร็จแล้วปั๊บจะมาขโมยรถกระบะขาวคันนี้ต่อ
นี่ฮะเดินมาด้อมมองรถกระบะขาว
ลองเปิดประตูดูเอาเปิดได้เอาลองสตาร์ทดูสตาร์ทได้
เพราะกุญแจเสียบไว้ แล้วทีนี้เจ้าของรถวิ่งออกมาคุณ กุญแจอยู่ ตรงนั้นใช่ ค่ะ
จังหวะตรงนี้เจ้าของรถก็เอะอะโวยวายเหมือนกัน

ประมาณว่าเจ้าของรถมึงเป็นใคร

ก็หาวิธีในการที่จะไล่ผู้ชายคนนี้ลงจากรถ
ด้วยการไปหยิบไม้เหมือนไม้คานนะคุณ
เอามาทั้งทิ่มตำกระทุ้งกระทุ้ง

แล้วเนี่ยคือจังหวะนั้นฝั่งขโมยก็จับไม้จับปลายไม้อยู่นะ

ใช่แล้วฝั่งขโมยพยายามจะสตาร์ทรถนะ
บางจังหวะรถควันดำพุ่งออกมาเลย
แต่ขโมยเขาคงขับไม่ค่อยเป็น

สุดท้ายนู่นเจ้าขโมยก็เจ็บไปเหมือนกัน

เขาจับสีข้างอยู่แบบนี้เนี่ยคงโดนไปหลายอักอยู่เหมือนกันนะ
ส่วนเจ้าของรีบมาดึงกุญแจออกจากรถนี้ก่อน

เพราะตอนแรกไก่อยู่แถวหลังรถนะไก่กระเจิงเลย
แล้วผู้ชายคนนี้ก็เข็นรถซาเล้งข้ามถนนไปนู่น
เข็นข้ามถนนสุดท้ายนะทิ้งไว้แบบนี้แล้วก็ข้ามถนนไปนู่น
คุณเหตุการณ์นี้อยู่ในความมึนงงของพี่ผู้ชายเสื้อเหลือง

สุดท้ายพี่ผู้ชายเสื้อเหลืองมารู้ทั้งหมดทั้งมวล
ว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครรวมถึงซาเล้งคันนี้เป็นของใคร
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับที่ร้านขายเขียงที่ริมถนนสายร้อยเอ็ดโพนทอง
หมู่บ้านหนองดงตำบลโคกสูงอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด
ผู้ชายคนนี้เขาเปิดร้านอยู่เขาดูลูกค้าอยู่ลูกค้ามาซื้อเขียง
ปรากฏว่าอยู่ดีได้ยินเสียงรถกระบะสตาร์ท
เขาเลยวิ่งมาดูเห็นโจรร้ายเข้ามาจะขโมย
เขาก็เลยวิ่งไปหยิบไม้เอามาทิ้มตำต่อสู้
คนร้ายสู้ไม่ไหวก็ทิ้งทั้งรถกระบะ
แล้วก็ทิ้งรถพ่วงไว้ตรงนี้นะครับ

ปรากฏว่าการไปแจ้งความทำให้รู้
ว่าจริงแล้วโจรรายนี้ก็ไปขโมยรถซาเล้ง
หรือว่าจักรยานยนต์พ่วงข้าง
เจ้าของก็คือคุณลุงประดับโนนสุวรรณมา

บอกว่าจอดไว้ขณะที่ไปรับจ้างให้อาหารไก่ท้ายหมู่บ้าน

ผู้ชายเสื้อน้ำเงินคือนายจ่อย

นายจ่อยเนี่ยเป็นคนในหมู่บ้านแหละ

คุณลุงก็เลยไปแจ้งความที่โรงพัก

แล้วก็ไปเจอเจอกับพี่ที่เป็นเจ้าของร้านเขียงพี่เสื้อเหลืองคนนี้

ไล่เลียงเหตุการณ์ไปมาปรากฏว่านี่

กระบะก็เกือบถูกขโมยส่วน ซาเล้งก็ ถูกขโมยมาแล้ว สุดท้าย ซาเล้ง ด้วยเออ
ซาเล้งเนี่ยกลับคืนให้คุณลุงประดับเขาได้นะฮะส่วนกระบะเนี่ยก็รอดปลอดภัยจากฝีมือของโจรร้ายนี้นะฮะ
ทีนี้ตำรวจนะตามไปจับกลุ่มตัวนายจ่อยผู้ก่อเหตุได้

แต่นายจ่อยได้รับบาดเจ็บบริเวณตา
ญาตินำตัวมาส่งโรงพยาบาลไปแล้วนะ
หลังรักษาหายตำรวจจะอายัดตัวมาดำเนินคดีในข้อหารักทรัพย์นะ
คาดว่าที่บาดเจ็บที่ตาเนี่ยเพราะว่าโดนเนี่ย

แล้วคงไปทิ้มตาด้วยแหละนะฮะ